ฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด

ข้าวแกงกะหรี่สูตรต้นตำรับจากญี่ปุ่น

โดยแกงกะหรี่ของทางร้านเขาจะมีสีและรสชาติที่แตกต่างนะ
เพราะเขามีถึงห้าสีและห้ารสชาติ จัดไป
คือสีน้ำตาลจะเป็นสูตรดั้งเดิมแบบที่เราเคยเห็นกันแบบนี้แล้วก็มีสีแดงด้วยคุณ สีแดงคือได้มาจากบีทรูทนะคะสีเขียวได้ไอเดียจากแกงกะหรี่อินเดียเขาจะมีสี ครับ สีแดง
แล้วก็แกงเขียวหวานบ้านเราด้วยก็จะมีสีเขียวใช่ไหมส่วนสีดำมาจากหมึกของปลาหมึกค่ะ
เป็นแบบสีน้ำหมึกอะค่ะแล้วก็มีสีทองสีทองก็คือผสานระหว่างอะไร
ปูผัดผงกะหรี่และน้ำยาปูของขนมจีนเด็ดมากเลยคุณ
แล้วนอกจากนี้เขายังมีอาหารญี่ปุ่นอื่นรวมไปถึงขนมปังแกงกะหรี่แบบนี้ด้วย
ผมเห็นแล้วผมอยากกินดู อยากลองเหมือนกันใช่ใช่ใครสนใจอยากจะสั่งซื้อนะคะ
ก็สั่งได้ตามช่องทางนี้ที่เราขึ้นให้ถ่ายภาพเก็บไว้นะคะ
สอง สาม แชะ เอาล่ะครับใครที่จดไม่ทันถ่ายไม่ทัน อยากสั่งมาทานไปดูสิครับ
หรือจะให้เราฝากร้านก็อ่านตามกติกานี้ง่ายเลยครับ ใช่ค่ะ
เราจะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกัน